แน่นอนครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจากงานเลี้ยงที่สำนักงานกำนันนก
ไม่มีใครคิดนะครับว่านั่นคืองานเลี้ยงมรณะมีตำรวจโดนยิงตายหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง
หลังจากนั้นกำนันนกแล้วก็นายหน่องก็หลบหนีต่อมานายหน่องถูกวิสามัน
ส่วนกำนันนกเนี่ยตัดสินใจเข้ามอบตัวนะฮะเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานี
และท่านก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ารับไม่ได้
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นและตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการตำรวจคนระดับสารวัตรเนี่ยโดนยิง
แล้วตำรวจที่อยู่ในงานอีกยี่สิบกว่านายไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอไม่คิดจะสู้กับคนร้ายเลยเหรอส่วนตัวมองว่าพฤติกรรมคนที่ก่อเหตุนี่มันเหิมเกริมมาก
และตั้งคำถามว่าทำไมผู้บังคับบัญชาในส่วนของภาคเจ็ด
ตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับ
ไม่รักษาพื้นที่จุดเกิดเหตุเอาไว้
ทำไมผู้บัญชาการภาคเจ็ดไม่ไปดูพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ตั้งแต่คืนวันนั้นตอนที่เกิดเรื่องหลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ช่วงกลางคืนหลังเกิดเหตุ
จนกระทั่งรองผบตรสองท่านเนี่ยต้องลงไปคุมคดีด้วยตัวเอง

กันยายนรุ่งเช้ามีข่าวว่า
หน่องถูกจับตายถูกวิสามัน
หน่องคือคนร้ายที่ก่อเหตุยิงสารวัตรสิว
ต่อมากำนันนกมอบตัวกับตำรวจ
เรื่องนี้ด้วยประสบการณ์ของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ท่านมองแบบนี้ครับ

มองว่าเป็นการวางแผนของตำรวจบางนาย
ในการช่วยเหลือคนร้ายหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นเรื่องมันไม่เกินเลยมาถึงขั้นนี้หรอก

จากประสบการณ์เราเราเห็นชัดเจนว่า
มันเป็นการวางแผนของตำรวจต้องช่วยคนร้าย
ไม่งั้นมันไม่ใช่เดินเลยมาขนาดนี้หรอก
นอกจากไม่ดูไม่คุ้มที่เกิดเหตุไม่แล้วแล้ว
ยังให้ทำลายหลักฐานพยานหลักฐานสำคัญ
วัตถุพยานในที่เกิดเหตุอีก
นะอันนี้ซึ่งผมมองว่าบกพร่อง นะครับ

คุณมอบตัวเนี่ยทำไมคุณรีบรับมอบจัง

คุณรู้ว่าผมจะแจ้งข้อหาอะไรคุณ
อะ คุณคุณรีบมามอบตัวแล้ว
ถ้าตำรวจไม่แนะนำมันจะมามอบเหรอ?
อันนี้เราต้องพูดกันความจริงก่อน

ไม่ว่าจะเป็นการพาหนีการรับมอบตัว

โดยไม่เห็นกับเพื่อนตำรวจที่ตาย
แล้วก็ฝากฝากผู้บัญชาไว้แล้วกัน นะฮะ

ไปปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดด้วยบอกว่า

และเชื่อว่าจากนี้ไปทิศทางคดีจะเดินหน้า
ไปในทิศทางที่ถูกต้องแน่นอนครับ